อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่อุดรธานี
รถตู้ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลจะพาคนป่วยไปส่งอีกแห่งหนึ่ง

นี่ครับโอ้ชนซ้ำชนซ้อนเลยนะคุณขวัญคุณผู้ชม
ดูดูคือรถตู้ของโรงพยาบาลเนี่ยมีคนป่วยอยู่
แล้วเขาก็เปิดวี่วอวี่วอเปิดไฟฉุกเฉินมาเปิดไซเรนมา
ปรากฏว่ารถเก่งคันนี้ก็ขับมาแล้วก็ชนกัน
รถตู้เสียหลักถลาไปไปชนอีกคันหนึ่งอีก

นี่ครับภาพอีกมุมหนึ่งมีหลายมุมเลยครับ
นี่ฮะก็หน้ายับไปตามๆกัน
เบื้องต้นเสียหายสามคันเก๋งสองแล้วก็รถตู้โรงพยาบาลอีกหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นในพื้นที่อุดรธานี
คนขับรถตู้ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลกู่แก้วบอกว่า
เขาจะพาคนป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ก็เปิดไฟวี่วอเปิดไฟไซเรนมาแล้วนะครับตลอดทางเลย
พอมาถึงแยกไฟแดงถนนศรีศุกร์ตัดกับถนนนเรสวน
ข้างโรงพักเมืองอุดรธานีเก๋งดำเขาก็ขับมาแล้วก็ชนกัน
และรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลก็เซถลาไปชนกับเก๋งอีกคันหนึ่ง
ที่วิ่งมาจากทางหน้าเรือนจำจนพังเสียหายนี่คือภาพอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ก็จอดหยุดรถกันตรงนี้แหละ โชคดีมากนะครับว่าทั้งสามคันไม่ได้มีใครเจ็บหนัก
ส่วนคนป่วยแล้วก็พยาบาลที่มากับรถฉุกเฉินเนี่ยเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็ตอนนี้พาตัวคนป่วยที่ต้องเร่งทำงานแข่งกับเวลา
ส่งโรงพยาบาลสู่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขอเวลาตำรวจทำงานหน่อยครับ
จะไปไล่เช็ครายละเอียดอีกครั้งก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
เพราะว่าถือรถตู้โรงพยาบาลเขาก็เปิดไฟฉุกเฉินขอทางมาแล้ว
เพราะว่านาทีเป็นนาทีตายถูกไหมฮะ
อ้าวก็เดี๋ยวว่ากันระมัดระวังกันด้วยนะครับ